พอเวลาฟังข่าวแบบนี้แล้วมันสะเทือนใจ
ต้นไม้เก่าแก่ขนาดนี้เนี่ยนะคะ
เป็นต้นไม้ที่เป็นต้นตะเคียนชันตาแมวด้วย
อายุกว่า สี่ร้อย ปีที่จังหวัดนราธิวาส
แล้วแก๊งมอดไม้เนี่ยลักลอบเข้าไปตัดนะคะ
ตะเคียนชันตาแมวต้นนี้เนี่ยอยู่บนเทือกเขาหลังหมู่บ้านในอำเภอศรีสาคร
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังจากหลายฝ่ายเลยค่ะ
ปิดล้อมจับผู้ต้องหาแก๊งนี้ได้
และก็สามารถยึดของกลางก็คือไม้แปรรูปและไม้ท่อน
ลำต้นเนี่ยถ้าวัดได้เนี่ยรอบประมาณ เจ็ด เมตรทีเดียวนะคะ
สี่ร้อยกว่าปีแล้วค่ะคุณไปดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
นี่นะคะก็คือบุกเข้าไปเลยแล้วเจอดูดิสภาพอะค่ะคุณ
ต้นใหญ่มากนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มแก๊งมอดไม้
ลักลอบเข้าไปตัดไม้กลางป่าบนเทือกเขา
หลังหมู่บ้านไอซือดอตำบลศรีบรรพฤษอำเภอศรีสาคร

สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคน
คือนายอับดุลปาตะมะแซอายุ สี่สิบเก้า ปี
อีกคนคือนายอับดุลรอเซะดารานิบงอายุ ห้าสิบ ปีนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า
มีการไปลักลอบตัดไม้
ก็เลยประสานนำกำลังทั้งจากทหารตำรวจฝ่ายปกครอง

บุกไปปิดล้อมจับกลุ่มแก๊งมอดไม้รายนี้ได้
แล้วก็สามารถยึดของกลางเป็นเครื่องเลื่อยโซ่ยนต์หนึ่งเครื่อง
มีดพระหนึ่งเล่มปืนยาประดิษฐ์เองหนึ่งกระบอก

ไม้ตะเคียนชันตาแมวสี่ท่อนใหญ่
และก็ที่ถูกแปรรูปไปแล้วอีก ยี่สิบสอง ชิ้น
นายอับดุลปาตะผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าไม่มีงานทำค่ะ

ลักลอบตัดไม้แล้วก็แปรรูปส่งขายให้กับลูกค้า
โดยเข้ามาตัดไม้บริเวณป่าแห่งนี้มาประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะ
ต้นไม้ที่ลักลอบตัดคือต้นตะเคียนชันตาแมวอายุกว่า สี่ร้อย ปี
ลำต้นวัดโดยรอบเนี่ยประมาณเจ็ดเมตรเศษ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวแล้วก็ของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูทร ศรีสาครอ๋อ
เพื่อจะดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักลอบตัดไม้
แล้วก็มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อเสพ
มีเครื่องเลื่อยโซ่ยนโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมทั้งคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนด้วยค่ะ
พร้อมกันนี้ก็จะเร่งสืบสวนสอบสวนขยายผลว่า
จริงแล้วเนี่ยยังมีผู้ร่วมขบวนการตัดไม้
กับผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้อีกหรือไม่
ถ้าพบนะคะก็จะหาพยานหลักฐาน
เพื่อจะจับกลุ่มทั้งหมดต่อไปค่ะ

ชั่วอายุคนแล้วมาตัดกันแบบนี้

ไม่มีงานทำเนี่ยมันมันแปลกๆนะ
ดิฉันคิดว่ามันน่าจะถูกจ้างมาด้วยซ้ำ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามาตั้งแคมป์ก็ต้องอยู่กันหลายวันแล้วล่ะ
ต้องมีคนจ้างมาต้องมีเงินทุนพอสมควร